ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่าแห่งหนึ่งที่หนองขามศรีรชาชนบุรี
พี่ชายนี่แทงน้องน้องแท้นะฮะจนเสียชีวิต
คือตำรวจเนี่ยคุมตัวไว้ได้นะครับเขาอ้างว่าเขาเมาแล้วเขาเถียงสู้น้องไม่ทัน
คือเถียงสู้น้องไม่ทันเนี่ยโอ้โหบอกโมโหเอามีดมาแทงเขาตายเลย ค่ะ
นี่เป็นห้องเช่าในพื้นที่หนองขามนะครับที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยศพเมื่อสักครู่นี้ในห้องชื่อนางสาวนุนุเวเป็นชาวเมียนมานะครับอายุประมาณสี่สิบปี
เสียชีวิตในสภาพที่ใบหูข้างซ้ายเนี่ยมีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าถูกแทงเข้าไปตรงนั้น แล้วก็มีมีดทำครัวเนี่ยตกอยู่เล่มหนึ่งด้วยใกล้ๆศพนะครับ
ขณะเดียวกันเพื่อนคนงานช่วยกันจับตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้เป็นพี่ชายแท้ของผู้ตาย
ชื่อนายเตมิค่ะนี่ฮะอายุสี่สิบห้าเป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน ในสภาพนี่คือเมานะฮะ
จากการสอบสวนเบื้องต้น ผู้ก่อเหตุสารภาพอ้างว่าลงมือแทงน้องสาวจริง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ย นายเตมิเนี่ยอ้างว่าเขาดื่มเหล้าแล้วเมาหนักมาก
แล้วก็ทะเลาะกับน้องสาวมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ที่เถียงกันเถียงสู้น้องไม่ได้ก็เลยโมโหไปเอามีดทำครัว
เนี่ยมาแทงน้องนะฮะแล้วตอนแทงเข้าไปเนี่ยมันเข้าหลังใบหู
ข้างซ้ายพอดีนะครับ โอ้โหแถวนั้นนะกระลงกระโหลกศีรษะ
โอ้โหนี่ฮะจุดสำคัญนะครับแทงเข้าตรงนั้นพอดีนะฮะน้องเสียชีวิต
คาที่เลย วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ไปนะครับที่ห้องพักที่เกิดเหตุนะฮะ เพื่อนเพื่อนที่เป็นคนงาน
ด้วยกันแล้วก็พักอยู่อาคารเดียวกันก็มาช่วยกันทำความสะอาด
ห้อง นำภาพผู้ตายมาใส่กรอบจุดทูบนะแล้วก็มีอาหารคาวหวานมา
เส้นไหว้ตรงนี้นะฮะ เพื่อนของสองพี่น้องเนี่ยบอกว่าสองพี่
น้องนี่เขาเดินทางมาทำงานที่ไทยหลายปีแล้วก็ที่ผ่านมา
เขาก็ช่วยเหลือดูแลกันดีนะมีทะเลาะกันบ้างเกี่ยวกับเรื่อง
เงิน เพราะว่าตัวพี่ชายเนี่ยชอบเอาเงินที่หามาได้เนี่ยไปเล่น
พนันจนหมด พอเงินหมดก็มาขอน้องสาวนะพอน้องสาวไม่มี
ให้ก็ทะเลาะกันแต่ไม่เคยรุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือกันมา
ก่อน เพื่อนบอกว่าเช้าวันเกิดเหตุเนี่ย นายเตมิดื่มเหล้าจน
เมา แล้วกลับมาก็มาขอเงินน้องสาวเหมือนเดิม แต่คราวนี้
น้องคงไม่มีให้คงทะเลาะกันอีกไม่รู้ยังไง ฝ่ายพี่ชาย
เขาพักคนละห้องนะฮะวิ่งกลับไปห้องตัวเองไปหยิบมีดมามีด
ทำครัวเนี่ยแล้วมาหาน้องสาวที่ห้องของน้อง ตอนที่มาเนี่ย
ถี่ประตูห้องน้องจนพังนะฮะ แล้วก็บุกเข้าไปแล้วเอามีดเนี่ยแทง
ใส่น้องสาวเลยเข้ากกหูข้างซ้ายพอดี ทำให้นางสาวนูนูเว
ล้มลงกับพื้นเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากแล้วก็เสีย
ชีวิตช่วยกันไม่ทันจริงตอนเพื่อนได้ยินเสียงแล้ว
มาดูเนี่ยก็พบว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วตอนนั้นก็ตกใจ
ทำอะไรกันไม่ถูกนายเตมิเองเนี่ยก่อนหน้านี้เคยเมา
แล้วใช้มีดไล่ฟันเพื่อนร่วมงานมาก่อนแล้วนะครับ

นี่ไม่คิดว่าตอนนี้จะถึงขั้นแทงน้องสาวตัวเองตายได้เลยอะ
มีคนงานคนไทยที่เขาอยู่ห้องพักติดกับห้องที่เกิดเหตุเลยนะฮะเขา
เป็นช่างซ่อมบำรุงประจำตึกนะครับ
บอกว่าได้ยินเสียงสองพี่น้องเนี่ยทะเลาะกันบ่อยนะ

เพราะว่าเขาเป็นชาวเมียนมาค่ะแต่ก็ไม่เคยเห็นลงมือกันนะฮะ
อย่างมากก็เป็นเสียงทะเลาะกันคราวนี้เนี่ยอยู่อยู่ฝ่ายพี่ชายทะเลาะกับน้อง
วิ่งไปห้องตัวเองหยิบมีดมาแทงน้องนะฮะ
เชื่อว่าคงจะฝังใจหรือบาดหมางอะไรกันมานานหรือเปล่า
หลังก่อเหตุคนที่เป็นพี่ยอมมอบตัวนะฮะ
พร้อมกับมีดที่ใช้ก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหน
ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุก็คุมตัวไว้ได้
แล้วก็อ้างว่าถูกน้องสาวเนี่ยด่าบ่อยจนทนไม่ไหว
สพนขามแจ้งข้อหาเบื้องต้นนะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
ส่วนศพของฝ่ายผู้เป็นน้องเนี่ย
ตอนนี้ก็รอให้ญาติญาติเขาตัดสินใจอยู่

ว่าจะประกอบพิธีทางศาสนาที่ไหนนะ
เนื่องจากเขามีกันสองคนอยู่ที่เมืองไทย

เขาอาจจะฝากเพื่อนที่นี่ที่เป็นแรงงานด้วยกันเนี่ย
อาจจะหาวัดแล้วก็ทำพิธีให้ที่นี่ก็ได้